เอาไปดูต่อกันที่คู่นี้ดีกว่านะคะ

สำหรับเชียร์ที่คำพรแล้วก็ไฮโซบิ๊ก
ระดับน้ำตาลในเลือดสูงดิฉันขอเตือนไว้ก่อนเลย

คืออย่างนี้ไฮโซบิ๊กธนพลเบนจรงคกุลค่ะหวานใจของเชียร์ที่คำพร
เขาโพสต์ฉลองวันครบรอบด้วยการโพสต์ภาพเชียร์
แล้วก็ดอกกุหลาบแดงช่อโตคุณดูสิจ๊ะ
มีสะพงเตอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะ
ก่อนจะตามมาด้วยภาพคู่สุดสวีทที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน

ถ่ายไว้นานหรือเปล่าเก็บเอามาลงรัวเลย
สามารถใช่ไหมใช่ดูกันไปเซ็ตใหญ่นะ
แต่ความหวานที่ได้เห็นจากรูปนี้น้อยไปจาก
ถ้าเทียบกับข้อความเป็นภาษาอังกฤษแปลมาแล้วนะจ๊ะ
สุขสรรค์วันครบรอบขอบคุณมากที่เข้ามาในชีวิตของผม
ตลอดเวลาที่ได้ใช้เวลากับคุณมันเต็มไปด้วยความสุข
รอยยิ้มเสียงหัวเราะความใส่ใจความทุ่มเทเต็มไปด้วยความจริงใจและความอบอุ่นจากคุณ
เป็นเพียงบางสิ่งที่ทำให้ผมหลงรักเท่านั้น
ยังมีอีกหลายอย่างที่หลงรักไงคุณ
แล้วก็การได้รับความรักแล้วก็การดูแลเอาใจใส่จากคุณเป็นสิ่งพิเศษอย่างแท้จริง
คุณนำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ผมและทำให้ผมเป็นผมในทุกวันนี้
ขอให้เราเดินทางไปด้วยกันเคียงข้างกันจับมือกันแน่นอย่างนี้
แล้วก็ลงท้ายด้วยบอกว่าบิ๊กรักเชียร์นะครับ
โอ้โห

เอาจริงเราอ่านเรายังแบบอุ้ยหูอาหากันเลยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วเวลาบางทีเชียร์มารายการพวกเราเนี่ยมาที่ไทยรัฐเนี่ย